เรื่องนี้มีผู้เสียหายหลายคนมาร้องต่อไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะ
เขาก็อ้างตัวว่าเขาเป็นนักบิน
แต่ทีนี้เขาก็อ้างอีกบอกว่าเขาก็มีอาชีพที่มั่นคง
มีรายได้มีเงินมีทองมีเพื่อนและอยากจะเช่ารถ

พอเช่ารถไปนะแล้วไม่เอารถมาคืน
ดันเอารถไปขายเอาไปจำนำไว้ตามเต็นต์
แถมกวนเพื่อนเขาที่เขาอ้างว่าจะมาเช่ารถอีก
เช่ารถอีกหลายคันก็ทำพฤติกรรมเดียวกัน

แต่ฟังความฝั่งผู้เสียหายที่เขามาร้องเรียนกับไทยรัฐนะฮะ

แล้วก็เล่าพฤติกรรมของนักบิน ราย นี้ เขาปลอม ขึ้นมาอะไร อย่
ว่านักบินติดต่อมาขอเช่ารถ
นำหลักฐานสลิปเงินเดือนหลักแสนมาประกอบการเช่า
แล้วฝั่งผู้เสียหายก็เห็นว่าโปรไฟล์เขาดีเขาเป็นนักบินนะ

แต่หลังจากนั้นนักบินคนนี้ก็ติดต่อมา

แต่ไปมาเช่ารวมแล้วเก้าคัน
ไม่เอามาคืนครับเช่าไปแล้วไม่คืน
เจ้าของ รถเริ่ม เอกใจกันแล้วถ้าผมไม่มาไถ่คืนในแบบ เจ็ดวัน
รถที่ ให้เช่า ไปปรากฏว่า ไปจอด อยู่ตามเต็นท์รถ ผมทำยังไง ผมก็ต้อง ควักเงินในกระเป๋าตัวเอง
ทีนี้ทางผู้เสียหายทางเจ้าของรถ
เขาก็ไปตามถึงทางเต็นต์รถ

เอาเอกสารเล่มรถมาจำนำไว้อย่างถูกต้อง

เอกสารเหล่านี้มันปลอมหมดเลยคุณ
เพราะว่าเอกสารจริงก็ต้องอยู่ที่เจ้าของตัวจริง

แต่ปรากฏว่าเอกสารที่นำไปให้เจ้าของเต็นต์รถเนี่ย

ก็ต้องเอาเงินมาถ่ายถอนคืนด้วย
เพราะว่าทางเต็นต์รถก็เสียเงินไปให้นักบินคนนี้เหมือนกันนะครับ
ตอนนี้นะทางผู้เสียหายบอกว่าเสียเงินเสียทอง
เอาไปถ่ายถอนรถรวมแล้วกว่าสองล้านบาท
ก็เลยต้องมา ขอความช่วยเหลือจาก สื่อนี่แหละก็ว่าไปที่ นาทีสามสิบสาม
ในการ ตามเรื่อง ให้นะครับ ผม ก็ต้องการเอา รถผมคืนละเฮ้ยมันไม่ใช่ละจำนำพอพอเราให้เสร็จปั๊บเขามาบอกผมว่า เขาทำไอ้รับเหมาก่อสร้าง
อาชีพเสริมด้วยแล้วเขามีเพื่อนๆเต็มเลยเดี๋ยวเขาจะแนะนำเพื่อนมาเช่าคันที่สามคันที่สี่คันที่ห้าให้ ทีเนี้ยผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรมากก็คิดว่าคงเป็นแบบสังคมคนมีเงินด้วยกันอะเขาคงมีเพื่อนสี่ห้าคนก็ว่าไป แล้วก็มาขอเช่าเพิ่มคันที่สี่คันที่ห้าอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้เอะใจเลยมันยังมันยังมันยังบอกว่าแบบเฮ้ยผมไม่ได้เอาไปจำมันยังมันยังหลอกหลอกผมอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
จนแบบนาทีนาทีสุดท้ายว่าแบบจับได้จริง
แบบคาหนังคาเขาอะไรอย่างนี้

ก็บอกว่าถูกนักบินรายนี้หลอกทำนองเดียวกันเลย
มาเช่ารถแล้วก็เอาไปจำนำเนี่ยนะครับ

กลัวเขารับเข้าทำงานให้คุณ

ก็จะ ติดตาม ตัว ได้ยาก นะฮะ อยากให้จัดการก่อน ลูก เขาบ้าง รถญาติเขาบ้าง ปลอมทั้งบัตร ประชาชน
นะครับ ทะเบียนรถทุกอย่างผมก็อ่าน

แล้วก็ปลอมเอกสารมาว่าเป็นรถเขาบ้างรถญาติเขาบ้าง
ปลอมทั้งบัตรประชาชน ทั้งทะเบียนรถ
ทุกอย่างผมก็ด้วยความเชื่อใจที่ผ่านในหน้ามา

สุดท้ายมารู้อีกทีคือรถทุกคันที่เขามาทำกับผม
คือเป็นรถจากบริษัทรถเช่าทั้งนั้น
แล้วเอกสารที่เขาเอามานี่คือ

ทั้งหมดที่รู้เนี่ยน่าจะเป็นร้อยคันนะครับที่เขาทำเป็นขบวนการ
คือตอนนี้ผู้เสียหายบอกปลอมทุกอย่างเลย
เฉพาะพวกเอกสารที่ทำปลอมขึ้นมา
แล้วก็ตัวของนักบินคนนี้ก็คงจะปลอมด้วย

ผู้เสียหายคนหนึ่งเป็นผู้หญิงนะบอกว่า

นักบินคนนี้มาหลอกว่าไม่มีครอบครัว

และขอให้เธอผ่อนรถซื้อนาฬิการูให้
บอกว่าผ่อนไปก่อนนะเดี๋ยวจะนำเงินมาคืน

เอาของที่ซื้อให้ไปจำนำหมดเลย

สรุปโดนหลอกเอาเงินไปใช้กว่าหนึ่งล้านบาท
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้ให้ถึงที่สุดนะครับ
เราคนเดียวและเขาสร้างความเสียหายให้ทุกคนเนี่ยประมาณปลายปีหกสามผู้เสียหายก็มานั่งคุยกัน
แต่ละเคสแต่ละคนก็คือโดนแตกต่างกันแต่ก็คุยเรียกเขามาคุยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยหมุนเขายอมรับที่เขาทำผิดเนี่ยเขายอมรับหมดเลย
แต่เขาเนี่ยจะหาเงินมาให้ทุกคนใจเย็นๆอย่าเพิ่งแจ้งความอย่าเพิ่งดำเนินคดีเขาจะกู้แบงค์มาคืนเริ่มมีบุคคลที่สองที่

แล้วก็ความเสียหายเกือบอาจจะถึงนะ
เขาบอกอาจจะถึงร้อยล้านนะครับ
ทีนี้ผู้เสียหายทุกคนบอกว่าได้รวมตัวกันนำหลักฐาน

แล้วก็ตรวจสอบหนุ่มนักบินคนนี้แล้ว
แล้วก็เชื่อว่านักบินคนนี้ไม่ได้ทำคนเดียวแน่นอน
ต้องเป็นขบวนการในการร่วมมือกันทำ
หลอกผู้เสียหายต่างนานาและที่สำคัญ
ไม่รู้ว่าจริงแล้วเป็นนักบินจริงหรือเปล่าด้วย

เออเอาโปรไฟล์มาปลอมหรือมาหลอกหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
ทางฝั่งผู้ที่โดนกล่าวหา
ถ้าอยากจะชี้แจงนะออกมาชี้แจงกับไทยรัฐได้
เพราะว่าผู้เสียหายเข้ามาร้องเรียนกับไทยรัฐเหมือนกัน
แล้วก็เรื่องนี้มันกลายเป็นคดีเหมือนกัน